ถ้าไม่ได้ร้องไม่ได้ขอไม่ได้สั่งแต่ตู้น้ำหยอดเหรียญอยู่ดีมาตั้งอยู่หน้าบ้านท่าน
ท่านจะทำยังไงอะนะฮะแล้วมันมากีดขวางทางรถด้วยปรากฏว่าถามไปยังเจ้าของตู้น้ำบอก
มาย้ายกลับไปหน่อยได้ไหมนี่อยู่ดีมาตั้งหน้าบ้านอย่างนี้มาย้ายกลับไปหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าจะให้ย้ายมีตังค์สักห้าหมื่นไหมอะ ไม่ได้ร้องไม่ได้ขอ อ้าวทำไมล่ะฮะ
ไม่ได้สั่งให้มาติดตั้งนั่นน่ะสินางสาววราลักษณ์นะครับอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของบ้านหลังนี้อยู่หมู่หนึ่งตะบนกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตฮะ
ไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วส่งภาพไปให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ พาร์ทสาม
ลงภาพตู้น้ำหยอดเหรียญนี้ครับมาตั้งอยู่หน้าบ้านกีดขวางทางเข้าออกด้วย
เห็นไหมฮะมันล้ำประตูบ้านเข้ามาโดยอ้างว่าเป็นฝีมือของสมาชิกอบตรายหนึ่ง
เพื่อความกระจ่างครับผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้เลยก็เจอไอ้ตู้น้ำหยอดเหรียญจริง
นะฮะตั้งอยู่หน้าบ้านจริงปรากฏว่าเจ้าของบ้านเนี่ย
คือเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะตอนนี้อยู่เยอรมนีนะครับ
ก็เลยอัดคลิปคำสัมภาษณ์ส่งมาให้นักข่าว
ซึ่งจากการพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะทราบเรื่องนี้ว่า
หลังจากที่คนดูแลบ้านเนี่ยโทรไปบอกว่าโอ้โหคุณ
ใครก็ไม่รู้เอาตู้น้ำเนี่ยมาวางปิดทางหน้าบ้านเลยนะ
ก็พยายามจะเจรจาให้ยกตู้น้ำออกได้ไหมแต่ถูกเรียกค่า
ค่าเคลื่อนย้าย ห้าหมื่น บาทเฮ้ยมันย้ายแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือทำไมต้องเสียก็ไม่ได้สั่งพยายามขอความช่วยเหลือไปทุกทางแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่มีใครช่วยที่สำคัญคือทำไมเขาถึงบอกว่ากลัวอิทธิพลล่ะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ยก ยกตู้ออก เราต้องให้เขาห้าหมื่นบาท
เป็นค่ายกตู้ ตู้น้ำออก เขาบอกว่าที่นี้เขาได้ซื้อมา
เป็นจำนวนเงินสามหมื่นห้าพันบาท แต่เขาจะให้ รักจ่ายให้เขาห้าหมื่น
พอเขาบอกว่าเขาซื้อมานานแล้ว แล้วที่นี้มันเป็นที่ตกสำรวจ
เอาล่ะเอาล่ะชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เคียง
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวอีกบอกว่า
ตู้น้ำหยอดเหรียญดังกล่าวน่าจะเป็นของสมาชิกอบตคนหนึ่งของตะบนกรรมลา
ซึ่งเอามาตั้งวางไว้อยู่บริเวณเหนือคูระบายน้ำ
นี่คืออีกจุดหนึ่งนะที่มีด้วย
ติดกับถนนสาธารณะด้วยนะครับซึ่งเพื่อนบ้านในระแวกนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมนะฮะ คือคงต้องฟังคำชี้แจงจากเจ้าของตู้น้ำหยอดเหรียญก่อน
ว่ามันเป็นยังไงเรื่องนี้นะครับที่เอาตู้เนี่ยมาตั้งขวางหน้าบ้านคนอื่นเขา
และตู้ที่วางไว้แม้จะอยู่เหนือคูระบายน้ำแต่มันติดกับถนนสาธารณะ
มันก็ขวางทางเข้าออกอยู่ดีแหละอ่านี่ฮะอันนี้แหละนะครับถูกต้องแล้วฮะ
อ่าแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ทางการอยู่ในพื้นที่เลยเหรอฮะ มาตั้งสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ได้ไงนะครับแม่